ส่วนเรื่องนี้เป็นความคืบหน้าที่จังหวัดลำพูน
หลังจากที่มีกรณีไปเจอศพปริศนาถูกเผานั่งยางอยู่ในสวนลำไยเลย

ตอนนี้เหมือนกับจะระบุได้ชัดเจนแล้วค่ะว่าผู้ตายเป็นใคร
แต่ปัญหาก็คือตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นใคร
เพราะว่าตัวของพ่อผู้ตายบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่นะ
เพราะฉะนั้นผู้ก่อเหตุไม่น่าก่อเหตุคนเดียวได้ยังไง
ก็ต้องมากกว่าหนึ่งคนเพราะว่าต้องช่วยกันลากศพมา
เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะเรื่องของศพปริศนาที่ถูกเผานั่งยางในสวนลำไย
บ้านจากคำพิมุกตำบลต้นทงอำเภอเมืองลำพูนนะคะ
หลังจากที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าสภาพศพเนี่ยเหลือแต่กระโหลกเพิ่งถูกเผาไปใหม่ๆเลย
แล้วก็พบร่องรอยการลากศพมาจากริมถนนเข้าไปข้างใน
ส่วนบริเวณกระท่อมข้างบ่อปลาพบรอยหยดเลือด
ห่างจากกระท่อมไปอีกสองร้อยเมตรก็มีร่องรอยการนำอะไรบางอย่างไปทิ้งสระน้ำด้วยนะคะ
ก็เลยประสานนักประดาน้ำงมแล้วก็พบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ทีนี้รถจักรยานยนต์อันนี้แหละมันเหมือนเป็นเบาะแสสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ
เพราะว่าในเกรดธีรัญรัฐที่เดินทางมาดูที่เกิดเหตุก็พบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้แหละ
เป็นของลูกชายชื่อนายวุฒิไกรฮิรัญรัตน์อายุสามสิบเจ็ดปีที่หายตัวจากบ้านไปตั้งแต่สามทุ่ม
คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็บอกว่าตอนนี้คือยังไม่ได้สงสัยใครเพราะว่าลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
แต่ยอมรับว่าลูกชายเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เชื่อว่าคนก่อเหตุไม่น่าจะมีคนเดียวเพราะว่าลูกชายรูปร่างสูงใหญ่ค่ะ
น้ำหนักตัวเนี่ยประมาณเก้าสิบกิโลกรัม
เคลื่อนย้ายศพจะทำคนเดียวก็คงลำบาก
เลยอยากให้ตำรวจเร่งจับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ ฟังเสียงคุณพ่อค่ะ มันคนรูปร่างตัวใหญ่ครับ คนเดียวมันเอาไม่ได้ครับ น้ำต้องมีสองหรือสามคนครับผมยังไม่รู้เลยครับ ว่าเขาเป็นใคร
ทำเพื่ออะไรยังไม่รู้เลยโหดครับผมว่าโหดฆ่าก็พอเนี่ยไปเผาอีกด้วย มันโหดเกินไปครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคือผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปที่บ้านผู้ตายนะคะก็
เจอคุณพ่อเจอคุณแม่ที่ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
บอกว่าไปทำบุญให้ลูกชายมาแล้วก็เลยมาเก็บเสื้อผ้าให้ลูก
นางอพรพรมพงศ์แม่ของผู้ตายเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านคนเดียวกำลังจะนอนอยู่แล้วประมาณสามทุ่ม
ปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้ามาค่ะแล้วลูกชายก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกตามหาก็ไม่พบจนกระทั่งไปเจอเป็นศพเนี่ยนะคะ
รับว่าเสียใจที่ลูกตายอย่างทรมานศพถูกเผาจนไหม้เกรียมทั้งตัว
ผู้ก่อเหตุต้องโกรธแค้นแค่ไหนกันถึงทำกันได้ขนาดนี้คุณแม่บอกนะคะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ไม่ต้องมาขอขมาศพเพราะไม่ยอมอโหสิกรรมให้ค่ะ ฟังเสียงคุณแม่บ้างค่ะ แม่ขอให้ตำรวจประหารเถอะ มันเนี่ยเกินลำไป มีอย่างก็ต้องมาอู้กับ
แม่กะว่ามัน ดิบนี่สตางค์ตะฮือตะฮืออะ มาอู้กะ

จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดของร้านค้าใกล้บ้านผู้ตายก็พบว่าช่วงสามทุ่มก็จะเห็นว่าผู้ตายเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะขี่จักรยาน
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานแล้วเรียกสอบพยาน
เกี่ยวข้องรวมถึงเจ้าของที่ดินตรงจุดเกิดเหตุทั้งสามจุดแล้วก็เพื่อนผู้ตาย
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุได้มากพอควร
คดีนี้ต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักค่ะแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้แน่นอน
แต่ต้องขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนเพราะว่าต้องรอผลตรวจทางวิทยาศาสตร์นี่แหละ
บางอย่างก็ต้องใช้เวลานะคะที่จะคลี่คลายคดีนี้ได้อะ
รอนะคะ เดี๋ยวจะคงมีผลออกมาค่ะ